ถ้าจะพูดถึงเรื่องราวความดีความงามของคุณปอทฤษฎีเนี่ย
พูดกันได้หลายวันไม่มีวันจบเลยทีเดียวนะครับ
เพราะว่าคุณปอเป็นคนที่ค่อนข้างเรียบง่าย
รวมไปถึงมีนิสัยที่เขาเรียกว่ากระตันยูต่อบีดามันดานั่นเองนะคะ
แน่นอนว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนในสังคม
รวมไปถึงตัวอย่างที่ดีให้กับนักแสดงรุ่นน้องด้วยนะคะอย่างคุณวุฒิสุรินทรค่ะ
การที่นักแสดงหนึ่งคนจะโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงเป็นเวลานานได้ค่ะ
อาจไม่ใช่เพียงเพราะว่าผลงานที่ออกสู่สายตาผู้ชมเท่านั้น
แต่ว่าต้องมีวินัยแล้วก็ความรับผิดชอบหน้าที่ตัวเองด้วย
อย่างที่รู้กันว่าคลื่นลูกใหม่มันเกิดได้ทุกวัน

พระเอกลูกอีสานคุณปอทฤษฎี
ที่ได้รับคำชื่นชมจากคนรอบข้างที่เคยได้ร่วมงานกันด้วย

นักแสดงอาวุโสรวมไปถึงเพื่อนพ้องในวงการบันเทิง

รุ่นแรกนะถ้าใครยังจำกันได้รุ่นนี้

ว่าตลอดระยะเวลา สิบสอง ปี

ได้สัมผัสถึงความรักความจริงใจ
นักแสดงรุ่นพี่คนนี้มีให้ค่ะ

ปอให้ความสำคัญไม่แพ้ฝีมือด้านการแสดงเลย
รวมไปถึงเหตุผลหลายอย่างที่รวมกันแล้ว

ที่จะอยู่ในใจตลอดไปนั่นเองค่ะ
มันก็เป็นความผูกพันเหมือนพี่น้องนะครับ
คืออยู่ร่วมกันมาเล่นละครเรื่องแรกกันมา

ก็พี่ปอก็เป็นพี่ที่ช่วยผมในหลายเรื่อง
คือในในมุมมองที่ผมเจอนะครับ
คือพี่ป๋อเป็นคนที่แบบว่าล่าเริงสนุกสนาน
แล้วก็มีอะไรเขาก็จะแบบว่ามาคอยแบบสอนเรา
บางไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ acting

ถ้ามีอะไร ช่วยได้ก็ช่วยเลย
โอ้โหพี่ปอนี่เปรี้ยเลยครับ

คือบทบทแต่ละอันที่มาเนี่ยครับ

แล้วพี่ปอเป็นนักแสดงที่แบบว่ายังไง
ทำการบ้านทำการบ้านมาเองมาดีด้วยครับ

หรือว่าเรื่องของการแบบ เหลวไหลเกเลอย่างนี้

ก็เชื่อว่าพี่ปอเนี่ยก็คงจะรับรู้ได้นะครับ
แล้วก็เชื่อว่าพี่ปอเนี่ยคงจะไปสู่สิ่งที่พี่ปอมีความสุขนะครับ
แล้วก็ขอให้พี่ปอนะครับก็อย่าคิดอย่าคิดอะไรอะครับ
คืออยากให้ไปสบายแล้วก็ไปอยู่ในสิ่งที่ดีที่ตัวเองชอบนะครับ
ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ครอบครัวพี่ปอด้วยครับสู้ต่อไปครับ